ชาวบ้านร้องเรียนกันมาบอกว่าโอ้โหเป็นความทุกข์ใจจริงนะฮะ
ปีแล้วที่ต้องทนกับเพื่อนบ้านแบบนี้
เพราะเพื่อนบ้านเวลาเมาทีไรอารวาสทุกที
บางครั้งถึงขั้นมาทุบรถที่จอดอยู่หน้าบ้านด้วยนะครับ
เฮ้ยยังกระโดดยาบ้ามากลางคืนน่ะ
โอ้ย เฮ้ย ยืนฉีกฉีกก็บ้าง

ไอ้ผู้ชายคนอื่นหรือเปล่า
มา มาเต้
ตายตรงนี้เลย
โอ้โหถ้าเราอยู่บ้านแถวนี้เราก็กลัวนะคุณนะ
เนี่ยฮะผู้ร้องเรียนถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นหลักฐานนะฮะ

โดยคนร้องเรียนบอกว่าเกิดขึ้นแบบนี้ทุกวันเลยนะฮะ
เคยบอกกับครอบครัวเขาให้ดูแลเขาให้ดีหน่อยนะครับ
ปรากฏว่าครอบครัวก็ไม่ใส่ใจเลย

คือผู้ชายคนนี้นอกจากด่าทอตะโกนแบบนี้แล้วข่มขู่แล้ว

ไม่ว่าจะเป็นการทุบรถยนต์ที่จอดอยู่แถวนี้
ทนสภาพแบบนี้มาแปดปีแล้ว
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง

โดยมีผู้ใหญ่บ้านและตำรวจเข้าตรวจสอบด้วยนะฮะ
ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในซอยไก่ต้ม
ซึ่งเป็นบ้านชั้นเดียวหมู่เก้าตำบลคลองกิว

เมื่อทีมข่าวของเราแล้วก็ฝ่ายปกครอง
เดินทางมาถึงห้องแถวเลขที่ ห้าร้อยเก้าสิบทับหก

แต่ว่าสอบถามเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียง

นายหัดเนี่ยก็คือคนเมื่อกี้ ที่ถอดเสื้อนะฮะ

เดินไปเดินมาเสียงดังโวยวายอะไรแบบนี้
อายุ ห้าสิบสาม ปีนะครับ

แต่ไม่เคยที่จะทำร้ายเพื่อนบ้านคนอื่นนะ
แต่ชอบโวยวายหลังจากที่กินเหล้า

เจ้าของบ้านที่เป็นคนร้องเรียนเพียงคนเดียวเท่านั้น
ส่วนกับเพื่อนบ้านคนอื่นก็ไม่เป็นปัญหากันนะครับ
ไหมอะพี่กลัวไหมอะ ไม่ได้กลัวครับมันแบบชินแล้วครับ เราถามว่าเขาเขาเขาชอบทุบรถทำร้ายทรัพย์สินด้วยเหรอ ไม่มีเนี่ย ไม่มีใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นคำให้การของเพื่อนบ้านคนอื่นนะครับ
แต่ว่าทีมข่าวของเราไม่เจอผู้ร้องเรียนไงคุณนะ
ทีนี้เราไปเจอกับคนที่ถูกถ่ายคลิปเอาไว้
คือคนที่ถอดเสื้อใส่กางเกงน้ำเงิน

ทีมข่าวของเราพูดคุยกับเขาดีนะคุณนะ

นายหัดนะฮะก็พอจะพูดจารู้เรื่องอยู่บ้างนะครับ
โดยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้หนึ่งเดือน
เขาเองกับนายโกซึ่งเป็นคนร้องเรียนทะเลาะกัน
เพราะนายโกเนี่ยหาว่าเขาเป็นสายของตำรวจนะครับ
ไปแจ้งตำรวจว่านายโกเสพยาบ้า
และนายโกก็เลยได้ใช้ไม้ตีหัวเขาจนแตกเหมือนกัน
หลังจากนั้นก็หาเรื่องกันมาโดยตลอดนะฮะ
จนผมเองต้องถือไม้ไว้ป้องกันตัว
ส่วนนางเอี่ยงเมียของนายโก
ก็เป็นคนที่ใช้กล้องมือถือนั่นแหละ
ถ่ายผมจนเป็นคลิปแบบนี้นะครับ
มันถือไม้มามันด่าผมก่อนไอ้โกะ
มันถือไม้นะมาฟาดผมอะไม้ที่ตำรวจยึดไปแล้วอะ
นั่นแหละมันตีหัวผมแตกอะเอาไม้มาตีตำรวจยึดไปแล้ว

ก็ประมาณเดือนที่แล้ว

ว่าผมไปด่ามันมันมาด่าผมก่อน

ทางด้านผู้ใหญ่บ้านที่ดูแลลูกบ้านทุกหลังเนี่ยนะคุณนะ
บอกว่าหลังจากทราบว่ามีการร้องเรียนลงเพจดัง
ว่ามีคนป่วยจิตเวทอารวาสชาวบ้านอยู่ตรงนี้นะครับ
แล้วก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาดูแลนั้น

ว่าผมไม่เคยได้รับเรื่องร้องเรียนได้รับแจ้งแบบนี้เลย

พอสาวไปสาวมาก็รู้ว่าเป็นเรื่องทะเลาะกัน
เป็นเรื่องระหว่างนายหัดกับนายโกสองบ้านเท่านั้น
ก็เลยอยากจะฝากไปถึงชาวบ้านว่าหากมีปัญหาอะไร

เดี๋ยวผู้ใหญ่จะช่วยลงมาเคลียร์กัน

มันอาจจะผิดแผกแตกต่างจากข้อมูลจริงอะไรแบบนี้นะครับ

คนถ่ายคลิปด้วยซึ่งเป็นภรรยาของเขานะฮะ
ว่าจริงเขาได้รับความเดือดร้อนอะไรยังไงอีก

ก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงจากทั้งสองฝ่ายเช่นเดียวกันนะครับ ค่ะ